แต่ว่าไปดูเรื่องบรรยากาศการท่องเที่ยวก่อนที่เชียงใหม่นะครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ไปตรวจสถานบันเทิง
หลังจากเปิดเต็มรูปแบบเป็นวันที่สองอะนะ
เอาไปดูบรรยากาศช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ
นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
พาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปสิไปกับตำรวจสภแม่ปิงด้วย
เข้าตรวจสอบสถานบริการอาบอบนวดซายุริคอมเพล็กซ์นะครับ
ในอำเภอเมืองเชียงใหม่ตรวจสอบตามจุดต่างๆได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับ
สแกนแอปไทยชนะมีไหมมีวัดอุณหภูมิมี
ลงชื่อเข้าใช้พร้อมกับเบอร์โทรมีหมด
แล้วผู้ให้บริการล่ะหมอนวดล่ะหมอนวด
ก่อนที่จะกลับมาทำงานนะฮะ
ไปพบพนักงานผู้หญิงวิ่งหนีก่อนเลยนะวิ่งจู๊ดเลย
วิ่งทำไมล่ะครับวิ่งทำไมอ๋อไม่ได้ใส่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย
เจ้าหน้าที่เขาบอกเอาไปไปไปสวมหน้ากากอนามัยมาซะนะครับ
และเมื่อตรวจสอบใบอนุญาตนะครับเพราะว่าร้านนี้ยังไม่ได้รับอนุญาต
จากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็สั่งปิดเดี๋ยวนั้นเลยฮะ
แล้วก็จากการตรวจสอบย้อนหลังไปยังพบว่าอ้าวร้านนี้เคยลักลอบเปิดน่ะ
และโดนจับกลุ่มมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อ สิบแปด มกราคม
ท่านรองผู้ว่ายังเข้าไปตรวจสอบโอ้โหร้านดัง
ปุ้ยกับดอมนี่ต้องเคยไปคุณผู้ชมต้องเคยไปอยู่แล้ว
แต่ละแห่งคนแน่นฮะคนแน่นคึกคัก
ก็ไปตรวจสอบประวัติการฉีดวัคซีนของพนักงานและกำชับผู้ประกอบการทุกแห่งนะครับ

คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่เรื่องของการเปิดบริการ
การขายการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านไม่เกินเที่ยงคืนนะครับ
แล้วก็งดกิจกรรมที่มันแออัดแล้วก็ผู้ให้บริการเนี่ย
และต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ร้านเนี่ยตัวร้านเองเนี่ย